สวัสดีค่ะได้เวลามากัดให้สะบัดกับเรา๓คนในคู่กัดสะบัดข่าว
เจอกันแบบนี้นะครับกับเราสามคนผมชนะคุณชิสาและน้องดาวสุพัสรา
กับสัปดาห์สุดท้ายของปีนี้ พูดทำไม พูดทำไม คุณ วางแผนแล้วใช่ไหม วู้ อุ้ย ดีใจจะได้ไป เที่ยว ไม่ดีใจว่าปีหน้าเราจะได้ตั้งใจทำสิ่งที่เรา
นการของคุณ ใช่ ค่ะหลายคนก็ตั้งเป้าไว้แบบนี้ตั้งแต่ต้นปีเอ้ามาดูอีกทีตอนนี้ยังไม่ถึงไหนเลย เดือนสิบสองแล้ว ไม่เป็นไรก็ตั้งใหม่สิคะไม่ได้ก็ตั้ง เออ

ใจทำหน่อยครับ ใช่เริ่มคิดกันแล้วกันว่ามีแผนจะทำอะไรกันบ้างนะคะคุณล่ะคะแผนอะไรแผน ส่วนตัว อืม อ่าผมคิดเอาไว้เยอะแยะ เรื่องของการไปเที่ยวด้วยนะ โอ้ เรียกได้ว่าแผนในหัวมีเป็นร้อย จะ ไปไหน

งั้นคุณผู้ชมก็ส่งไลน์มาทักทายกันได้ว่าวางแผนปีใหม่อย่างไรกันบ้าง

เรื่องของปีใหม่เราต้องมาพูดถึงแผนการเดินทางใช่ไหม
ถูกต้องเลยวางแผนดีการเดินทางก็จะราบรื่นนะคะ
โดยเฉพาะใครจะไปต่างจังหวัดจะออก

เขามีการบริการนะให้ใช้ทางด่วนได้ฟรี

สนามบินสุวรรณภูมิก็ให้จอดฟรีด้วยค่ะ

ทางกระทรวงคมนาคมนะคะได้มอบของขวัญปีใหม่
เป็นการคืนความสุขให้กับประชาชนที่ต้องการกลับภูมิลำเนาค่ะ
ใครใช้มอเตอร์เวย์และทางด่วนใช้ฟรีเลยนะจ๊ะ
โดยเฉพาะทางด่วนมอเตอร์เวย์ทั้งหมายเลขหกคือ
บางปะอินสระบุรีนครราชศรีมา
จะเปิดให้ใช้ฟรีเจ็ดวัน
นับตั้งแต่ยี่สิบเก้าธันวาคมจนถึงเที่ยงคืนวันที่สี่มกราคมปีหน้า
ดิฉันได้ใช้เส้นทางนี้แน่นอน
ส่วนทางด่วนบุรพาวิถีและกาญจนาพิเศษก็ใช้ฟรีหกวันนะคะ
เริ่มหลังเที่ยงวันที่ยี่สิบเก้าธันวาคม
จนถึงเที่ยงคืนวันที่สามมกราคม
นะก็วางแผนกันให้ดีใครจะไปเส้นทางไหนนะ
แต่ที่พิเศษเลยสนามบินสุวรรณภูมิ
ใครจะบินแล้วคือต้องขับรถไปถูกไหม
คุณสามารถจอดรถฟรีได้หกวันเหมือนกัน
โอ้โหปกติต้องเสียค่าจอดถูกไหมคะใช่
คราวนี้จอดฟรีกันไปเลยจะได้เดินทางไปเที่ยว
แล้วกลับมาได้อย่างสบายใจนะคะ อันนี้ผมว่าพิเศษจริงจริงนะ
เพราะในแต่ละปีที่ผ่านมาก็ไม่ได้อ่านข่าวแบบนี้นะว่า
ด้วยนักท่องเที่ยวเขาก็เยอะแต่คราวนี้ถือว่าเป็นของขวัญพิเศษได้กับ
ผมว่าต้องศึกษากันให้ดีเรื่องของข้อมูลว่าเขาให้จอดตรงไหนอะไรยังไงนะ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็เตรียมตัวให้พร้อม
บอกให้จอดฟรีไปจอดตรงลันเวย์ไม่ได้นะ
ไม่ได้นะ แล้วจะโดนเครื่องบินโฉบเอาสิคะเออ

เรื่องนี้กันบ้างดีกว่าลืมอะไรก็ลืมได้
แต่อย่าได้คิดจะลืมภรรยาเชียวนะเพราะมีสามีคนหนึ่ง
ไม่ได้ จอดรถข้างทางทำธุระปัสสาวะข้างทางครับ
แล้วขึ้นรถมาอีกทีปล่อยทิ้งภรรยาซะอย่างนั้น

ลืมเมียไว้ข้างทางอะครับ ตายตาย
นี่ครับผู้หญิงคนนี้น่าสงสารจริง

ต้องเดินดุยอย่างนี้มามาขึ้นโรงพักครับ
สาร จริงเดี๋ยวถึงขั้นต้องขึ้นโรงพักเลยเหรอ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
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรี
คือนางอำนวยชัยมูลอายุสี่สิบเก้าปีนะฮะเป็นชาวจังหวัดมหาสารคาม
เธอต้องเดินคนเดียวเท่าไหร่รู้ไหมยี่สิบกิโลเมตร
โหมันไกลมากนะ ไกลมาก แถวแถวริมถนนสายสาม
ขาเข้าอำเภอกบินบุรีเพื่อไปขอความช่วยเหลือจากตำรวจก่อน
บอกอย่างนี้เธอถูกสามีทิ้ง
ทิ้งไว้กลางทาง ถูกต้องไม่ได้ทิ้งแบบเลิกลานะ

โอ้โห เธอเล่าว่าเธอเดินทางมาจากจังหวัดระยอง โอ้ยตายแล้ว
เพื่อจะกลับบ้านเกิดที่จังหวัดมหาสารคาม
ช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นั่นแหละ
ก็ออกจากระยองตั้งแต่ตีสามนะของวันที่ยี่สิบห้าธันวาคมที่ผ่านมา
ระหว่างทาง คุณสามีตัวดี ทำไม

ขอจอดริมทางหน่อยได้ไหมตัวผู้หญิงเขาก็บอกแบบ
คัดค้านแล้วนะบอกอีกนิดเดียวไปให้ถึงปั๊มสิเถ
ฉันจะได้เข้าด้วย
แต่ตัวสามีบอกมันสุดจะกั้นมันอั้นเบาไหว
ก็เลยจะต้อง แวะเลย ข้างทางนี่แหละครับ เอออะแต่อย่างนี้
พอสามีเนี่ยทำธุระเสร็จแล้ว เธอลงไปด้วยไหม
ไม่แน่ใจเธอน่าจะลงไปด้วย ใช่
เนี่ยเพราะว่าเธอเองก็ปวดปัสสาวะเหมือนกัน อ่าก็ไปทั้งคู่อะ
เออแล้วพอผู้หญิงเขาเข้าไปทำการทำธุระของเธอ
เหมือนว่าเธอยังไม่เสร็จแต่สามีมันเสร็จธุระแล้วไง
อ่าแล้วขึ้นไปบนรถปั๊บก็ขับออกไปเลย
เอาแล้วเธอ ออกมาอีกทีวาย ไม่มีใครแล้ว

ทำไงล่ะทีนี้ก็เลยแบบว่าไม่สามารถติดต่อใครได้
เพราะว่าทั้งเงินทั้งโทรศัพท์ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่บนรถ
เฮ้ยคุณแล้วตอนนั้นมันตีสามกว่าไม่ใช่เหรอ ใช่แล้วล่ะครับ
โอ้โหแล้วเธอเนี่ยก็กลัวนะแล้วก็ตกใจเพราะ
ทั้งตัวเธอไม่ได้มีมือถือไง
กระโปรงกระเป๋าตังค์ก็ไปหมดแล้ว
มีอยู่ที่ตัวน่ะแค่ทองเท่านั้นเอง อันนี้อันตรายด้วยนะใช่แล้ว
ไว้ก่อนนะเพราะไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเธอบ้าง

ยังไงต่อล่ะพอว่าไปเจอกับคุณตำรวจนะไปที่โรงพักใช่ไหมฮะ

ตำรวจเนี่ยช่วยติดต่อหน่อยบอกหน่อยบอกบอกผัวนี่แหละ
ช่วยมารับหน่อยอยู่ที่โรงพักเอาไปดูเธอหน่อยว่าเธอรู้สึกยังไงฮะ
ที่บอกว่า นึกว่าพี่นอนอยู่หลังรถนี่
รู้สึกเป็นยังไงตอนนั้นโกรธหรือดีใจยังไง
ไม่ก็กลัวเราไม่เคยนอน
มันจะคิดไปได้ยังไง ไม่ปกติคือมาจะไม่เคยนอนเขาช่วยเขาดูรถดู อะไรอย่างเงี้ย เขาจะถามว่าไม่ดูเลยเหรอขึ้นรถเนี่ย

ก็พาเธอไปเจอกับนายบุญถมชัยมูล

นี่เปิดประตูออกมาโอ้เขาบอกว่าอย่างนี้นะ
ท่าทางเนี่ยโอ้โหกระหืดกระหอบกระวนกระวาย
รู้สึกผิดเป็นอย่างมาก ตัวเขายืนยันนะตัวสามียืนยันนี่อยู่ตรงนี้โอ้
บอกว่าไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ทะเลาะกันลืมจริงเจ้าเมียจ๋า
อยู่ด้วยกันมาตั้งยี่สิบเจ็ดปีจะทิ้งได้ยังไงรักจะตายปะโถ
โหแล้วพี่ลืมได้ลงคอนะ
เอานะแค่แค่ลืมครั้งเดียวไม่มีอีกแล้ว
ถ้ามีอีกนะเดี๋ยวโดนเลย ถ้ามีอีกก็ไม่ให้เป็นข่าวแล้ว
คุณนางอำนวยภรรยาบอกว่าเรื่องนี้เธอบอกว่ามันคงจะเป็นหนึ่งในล้านจริง
เชื่อสามีอยู่นะอย่างนี้ละกันเธอบอกว่าไม่ขอพูดอะไรต่อแล้ว
ขอกลับบ้านก่อนแล้วเดี๋ยวไปคุยกับสามีอีกทีว่าทำไมถึงลืมเธอได้
ผมว่าเรื่องนี้เรื่องใหญ่นะ พี่ภาคภูมิฮะ เอาสองคนนี้มาออกรายการเลยฮะ
เปิดปากกับภาคภูมิ โทษฐานลืมเมียไว้ข้างทาง

คุณเคยไม่เคยลืมใครไว้ข้างทางข้างถนนไหมคะ ลืมหรือตั้งใจ

เคี้ยวปากตัวเองเลยโอ้โหพูดไม่ออกเลย
ไม่รู้จะตอบอะไรเลยว่างั้น เออแก้ตัวไม่ได้

ทีนี้พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ
ผู้ชายคนหนึ่งค่ะเขาบอกว่าแหมข้างบ้านเนี่ยจับกลุ่มดื่มเหล้ากัน
ไปเคลียร์เคลียร์ที่ไหนได้โดนชกสวนเข้าหน้าอย่างนี้หลับเลยค่ะดูคลิปค่ะ เนี่ยคุณผู้ชม ให้ดูภาพก่อนนะเนี่ยผู้ชายคนที่ที่ก่อเหตุนะ

มือขวาถือเสียมนะเห็นไหมยาวอะอาวุธอะ
ไปตีหน้าเขาก่อนรอบนึงไงเขานั่งอยู่บนมอเตอร์ไซค์ นี่
โอ้โหบัตรนี้เปรี้ยงเดียวนอนเลย
ขวาฮุกขวา

ภาษาวัยรุ่นก็สู่ขิตเลยอะ

คุณผู้ชมค่ะทีมข่าวของเราเห็นคลิปนี้แล้วก็ลงพื้นที่ไปด้วยนะครับ

คุณเรวัตชื่อว่าคุณป้อนะชื่อเล่นชื่อคุณป้อค่ะ

เขาเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุไปหาเพื่อนที่บ้านอยู่ใกล้เคียงกับคู่กรณี
ก็ยอมรับไปนั่งคุยกับเพื่อนไง
ก็มีการดื่มกินกันแล้วก็เปิดเพลง
เพื่อนน่ะดื่มแต่ตัวเขาเขายืนยันว่าไม่ได้ดื่มไปนั่งคุยกับเพื่อน
เป็นคนไม่ดื่มไงแต่ก็สูบบุหรี่อยู่เล็กน้อย

สายดูดแต่ว่าไปคุยกับเพื่อน
ระหว่างที่พูดคุยกันคู่กรณีเนี่ยเดินเข้ามาเลยถือเสียมเข้ามานะคะมาหาเรื่อง
และใช้เสียมกระทุ้งที่ท้องเขา
เขาก็พยายามจะปัดจะป้องนะแต่สุดท้ายไม่ไหว
แต่บังเอิญว่าหมัดนั้นมันออกพลังมันออกมาจากหัวไหล่เลย
ไปเต็มแขนเลย โอ้ย ก็เต็มคาราเบลเลย
ปุ๊บหลับเลยค่ะโดนจุดสำคัญเลย
คู่กรณีหลับกลางอากาศไปเลยนะคะ
ตอนนี้เขารู้นะว่าคู่กรณีเขาฟื้นแล้วแล้วจะฟ้องด้วย
เขาก็พร้อมจะสู้เพราะว่าเขาบอกว่าเป็นคนที่ถูกหาเรื่องก่อน
ทีนี้ฟังฝ่ายเดียวไม่ได้เรื่องนี้
ต้องไปฟังฝ่ายคนที่ถูกชกด้วยนะคะชื่อว่าคุณเอกชัย
คุณเอกชัยเล่าให้ฟังว่า
ผมไม่รู้จักกับคนที่ชกผมมาก่อน
แต่เคยเห็นเพราะว่าบ้านเพื่อนไงอยู่ใกล้กัน
บอกว่าวันเกิดเหตุนั่งดื่มสุราอยู่ในบ้านพัก
แล้วเห็นกลุ่มของนายเรวัตจับกลุ่มคุยกันเสียงดัง
รับว่าที่ผ่านมามีปัญหาเรื่องที่จอดรถ
เวลามีเพื่อนปัญหามีการรวมกลุ่มกัน
ก็จะมีการจอดรถจักรยานยนต์ระเกะระกะ ระเกะระกะใช่ไหมล่ะ
เขาบอกว่าระเกะระกะแบบนี้เขาเกิดความรำคาญแหละ

ช่วงเวลานั้นเขาบอกว่าเขาดื่มเหล้านะ
แล้วเขาก็เริ่มเมาก็เลยตัดสินใจถือเสียม
เข้าไปกระทุ้งท้องในเรวัต
แล้วจากนั้นถูกชกวูบหลับไปเลย

เป็นกล้องวงจรปิดเนี่ยเป็นหลักฐานไปแจ้งความ

เพราะว่าเขาถูกทำร้ายร่างกายจนหลับไงคะ
ขณะที่เราก็ไปถามชาวบ้าน

เขาให้ข้อมูลว่านายเอกคนที่ถูกชก

แต่มีลักษณะนิสัยที่มีปากเสียง

ชาวบ้านบอกว่ามีปากเสียงกับชาวบ้าน

ชาวบ้านเขาก็ไม่ค่อยชอบไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่
แล้วเวลาเมาก็จะมีลักษณะของเสียงดัง

ช่วงกู้ภัยนำนายเอกส่งโรงพยาบาล
ชาวบ้านหลายคนถึงขั้น

ส่งเสียงเฮให้กำลังใจกู้ภัย
ก็คงอย่างนั้นมั้ง เออก็คงอย่างนั้นมั้ง
มันก็ทุกอย่างมีสองมุมเนาะ

ผู้ที่ถูกชกแล้วน็อกเนี่ย

แต่ฟังที่พี่ดาวเล่าแล้วจุดเริ่มต้นดื่มเหล้านะ
ดื่มเหล้าแล้วก็หมดสติเสียสติต้องลองพิจารณาดูนะคะว่าต้องแก้ปัญหาหรือป้องกันไม่ให้เกิดเรื่องยังไง
ทั้งสองฝ่ายจะแจ้งความเดี๋ยวตำรวจว่าไงรู้กันค่ะ อะเรื่องของสิทธิ์ผู้โดยสารบ้างดีกว่า
เราสามารถเลือกได้นี่เราจะใช้บริการรถสาธารณะประเภทไหนแต่เรื่องของเรื่องปัญหาคลาสสิกก็มาอีกแล้ว
เรื่องของเรื่องผู้โดยสารเขาเรียกรถแท็กซี่แต่ดันมาจอดตรงที่วินมอเตอร์ไซค์ อ่า
ถามว่าต้องเลือกยังไงผู้โดยสารเขาเลือกได้ไหมเพราะทั้งสองคนทั้งแท็กซี่ทั้งวินมอเตอร์ไซค์

ที่สาธารณะนะนะที่ถนนหลวงนั่นน่ะเขาเดินมาเรียกผมอยู่เนี่ยจริงก็มาไล่เขาไม่ให้ผมไป
แต่ถ้าวินมอไซค์ด้วยกันอะเออนะพอคุยได้เพราะวินด้วยกัน เดี๋ยวผมจ่ายค่าวินให้รถป้าเองเดี๋ยวป้านั่งมอเตอร์ไซค์เข้าไปไปจอดนู่นเขาเก็บกี่บาท เขาเก็บกี่บาทเอาเก็บกี่บาทเดี๋ยวจ่ายให้เอง โอ้โห พอจะเดาออกไหมปัญหา
มันลักษณะแบบไหน อารมณ์แบบนั้นแหละครับแล้วมันเป็นปัญหาสุดคลาสสิกจริง เหมือนแย่งลูกค้ากันไหมอะ
ที่ยังหาทางแก้และหาจุดลงตัวไม่เจอ
เขานำมาโพสต์แล้วก็มีข้อความระบุเอาไว้ตามนี้นะ
บอกว่าปัญหาเดิมที่จะแก้กันตรงไหน
สิทธิ์ของผู้บริโภคหรือสิทธิ์ของผู้ที่จะเป็นผู้โดยสาร
คืออะไร เราจะแก้ไขตรงนี้ยังไงกันดี
คือในคลิปน่ะมีคนที่ขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้าง
พูดง่ายพี่วินมอเตอร์ไซค์ประมาณสักสองถึงสามคน

พอจับใจความได้ว่าก่อนหน้านี้มีผู้โดยสารคนหนึ่ง
ยืนโบกรถแท็กซี่อยู่ที่หน้าวินมอเตอร์ไซค์
แต่ยังไม่ทันได้ขึ้นรถกลุ่มวินรถจักรยานยนต์เนี่ยนะ
ก็มาด่าว่าก่อนเหมือนกับว่ามีปากมีเสียงกัน
ประมาณว่าคุณจะมาเรียกรถสาธารณะให้มารับตรงหน้าวินเขาไม่ได้
เหนือจากว่าคุณจะใช้บริการของวิน
ก็คือประมาณว่าจะให้ใช้บริการของพี่วินเนี่ยไปส่งหน้าปากซอย
เพราะว่ามันเรียกบริเวณที่เขาจอดวินอยู่ตรงนั้น
ใช่ไงก็คือให้ไปส่งที่หน้าปากซอย
แล้วคุณจะขึ้นรถอะไรก็แล้วแต่คุณ
นั่นหมายความว่าคุณต้องเสียสองเด้ง ถูกไหม อ่า เออ อืม
คือผู้โดยสารก็จะต้องลำบากแบบนั้น
นั่น แหละครับ แต่ พี่วินเขาก็มองในแง่มุมว่าเป็นพื้นที่เขา

เพราะพื้นที่ตรงนี้มันก็เป็นพื้นที่สาธารณะไง
ใครจะมารับอะไรยังไงมันก็แล้วแต่เขา
เขาคาดการณ์นะครับว่าตรงนี้มันน่าจะเป็นเหตุการณ์
แถววัดชมนิมิตรถนนสุขสวัสดิ์สมุทรประการ

ได้เห็นคลิปแบบนี้ก็วิจารณ์กันไปเยอะว่า

ของเรามันอยู่ตรงไหนในฐานะที่เราเป็นผู้บริโภค
ผู้ที่จะเลือกรับบริการรถสาธารณะ
ในเมื่อเราอยู่ตรงนี้บริเวณตรงนี้มันสะดวกเรา
แล้วเราต้องเดินไปอีกสักพักเพื่อไปเรียกรถแท็กซี่หน้าปากซอย

ก็ในเมื่อเราเราจะสะดวกของเราอย่างนี้
หรือบางทีคนที่เขาเรียกแท็กซี่เขาอาจจะมีของเยอะ
ถูกไหมคะก็ต้องไปแท็กซี่ไงอาจจะนั่งมอเตอร์ไซค์ไม่สะดวกอย่างนี้

เพราะถกเถียงกันไปอย่างนี้มันแก้ปัญหาไม่ได้
แล้วสรุปเผลอมันอาจจะบานปลายเป็นความรุนแรง
ใช่ค่ะแล้วสุดท้ายนะเดือดร้อนกันหมด
ขอถามคุณผู้ชมบ้างละกันพื้นที่ของคุณผู้ชมเนี่ย
มีปัญหาลักษณะแบบนี้ไหมว่า

ถูกบังคับให้ต้องต่อรถต้องขึ้นจากขึ้น
อันนี้ไปต่ออันนั้นไปตรงที่นั้นไปตรงที่นี้อย่างเงี้ยค่ะ ดิฉันว่าความลำบากกว่าที่ผู้ผู้โดยสารอย่างเรา คือจะเรียก
แท็กซี่ก็เกรงใจมอเตอร์ไซค์วิน โอ้ตายแล้วลำบากไปหมดเลย อะยังไงก็ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยลงตัวแล้วกัน นะคะพูดถึงเรื่องของแท็กซี่เนี่ยก็มีเรื่องแท็กซี่คันหนึ่งเนี่ยพยายามกลับรถใน ที่ที่ไม่สมควรกลับ แล้วก็เจอรถเก๋งคันหนึ่งซึ่งคนขับเนี่ยเป็น ใช่ไหม เออ ครับอืม อ้าว ค่ะ
ผู้หญิงบีบแต่หลังจากนั้นเกิดเรื่องเกิดราวขึ้นมาแบบนี้ค่ะ
แท็กซี่กลับรถนะครับ กลับอยู่ตรงนี้เลยนะครับผม
รั่วจัด ลงมาด่าด้วย
กลับนี้มันยังมาด่าเขาอีก ยังไม่จบ
เอาเอาเอาเอา

เขาก็เลยบีบแตร่เตือนก็ประมาณแบบเตือนแหละโอ้ยกลับตรงนี้อันตราย
แต่แท็กซี่เนี่ยไม่พอใจค่ะก็เลยลงมาโวยวายเงื้อมือ
เหมือนจะต่อยผู้หญิงด้วยอันแน่หาว่าไปกล่าวหาเขา
ทำให้เกิดการแบบว่าเสียงดังอะไรอย่างนี้นะคะแต่ผู้หญิงคนนี้เธอใจเด็ดมาก
เธอก็ไม่ยอมเธอก็ลงมาคุยแล้วก็พยายามที่จะให้แท็กซี่ขอโทษเขา
ขอโทษผู้หญิงด้วยนะคะเพราะว่าถือว่าทำผิดกฎจราจรน่ะ
คลิปที่เห็นอยู่นี้เป็นคลิปจากรถอีกคันหนึ่งที่เขาถ่ายเอาไว้แล้วก็แชร์ไปในเพจเฮียขับรถนะคะ
คนเข้ามาคอมเมนต์มากมายเลยค่ะหลายคนนะก็พยายามที่จะให้แท็กซี่เนี่ยยอมรับผิดนะ
เออว่าเขาเนี่ยกลับรถที่มันไม่ถูกที่ถูกทางจริงจริงครับ
แต่บางคอมเมนต์ก็คือชื่นชมผู้หญิงคนนี้ที่มีความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวจริงนะที่จะลงมาเคลียร์กับแท็กซี่เห็นไหม
เนี่ยผู้หญิงคนนี้ลงมาพยายามคุยแล้วขวางทางแท็กซี่นะคะ
ก็ไม่ได้แนะนำนะว่าจะต้องทำแบบพี่ผู้หญิงคนนี้
ไม่ได้เป็นวิธีที่ถูกต้องแหละแต่ว่าเขาก็จัดการในสถานการณ์คับขันที่มันเกิดขึ้น
จนกระทั่งว่ามีวินมอเตอร์ไซค์และคนมาช่วยเคลียร์พื้นที่ให้เพราะ ว่ามันเริ่มรถติดแล้วไงนะ คะท้ายที่สุดแล้วก็อะแยกกันไปแต่ทีเนี้ยมีหลายคนบอกอยากจะฝากให้กรมการขนส่งทางบกเนี่ยช่วยติดตามโชเฟอร์แท็กซี่สีชมพู อืม ใช่
ทะเบียนททหารททหารหกเจ็ดแปดมาอบรมมารยาทหน่อยก็ดี นะคะเอาล่ะเราก็ไม่รู้ว่าเขามีเหตุผลอะไรที่จะต้องรีบกลับรถแบบนี้ ค่ะ
เพราะเชื่อว่าทุกคนคงมีเหตุผลตัวเอง
แต่ถ้าหากว่าไม่มีเหตุผลมากพอแล้วทำแบบนี้ดิฉันเชื่อว่ามันน่าจะทำให้หลายคนไม่พอใจเหมือนกัน
คือถ้าจะบอกว่ารีบก็ไม่อยากจะเชื่อหรอกว่ารีบจริง
อุตส่าห์จอดรถมามีเรื่องโต้เถียงกันอย่างนี้

อย่าพูดอย่างนี้แล้วอย่ามองอย่างนี้ใจคอไม่ดี
พอถ้าพูดอย่างนี้ปุ๊บพิรุษออกเลย

อย่าพิรุษเพราะถ้าคุณพิรุษคุณอาจจะเกมได้
คนที่ขนยาเสพติดพิรุษจนถึงขั้นเจ้าหน้าที่จับได้ค่ะ

เรียกเรียกเรียกส่งคนมาเลยเรียกส่งคนมาเจ้าของรถ
น่า

เอาเพราะว่าเครื่องเครื่องมันร้อนค่ะ

ปกติฟินเนี่ยจะทำให้มันระเหยขึ้นมาเป็นสารเสพติดได้
ก็ต้องเจอกับความร้อน อ๋อนี่ไง สุดท้าย ชัดเจน เลย เออใช่เขาจะเผาถิ่นใช่ไหม เอ
กลิ่นออก กลิ่นออกอะออกเลย ฝิ่นดิบตั้งสามกิโลกรัม โอ้โห
ซุกไว้ในห้องเครื่องจ้ะเท่านั้นพอไหมไม่พอยาบ้าอีกสักหกพัน
เม็ดเป็นไรโอ้โหซ่อนซ่อนอยู่ในช่องลับใต้เบาะด้านหลังที่นั่ง
โอ้เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องเรียกตัวลงมา
นะคะของคุณจริงไหมก็ต้องจริงแหละก็ต้องยอมรับ
ขับมาทั้งคันแบบนี้นะคะการจับกลุ่มครั้งนี้ค่ะทั้งทหารพราน
ฝ่ายปกครองเขาตั้งด่านอยู่ที่ถนนช่วงดอยม่อนกิ่วลม
อำเภอท่าสองยางจังหวัดตากนะคะ คือบ่ายสามเมื่อวานเนี้ย ครับ
รถกระบะสีดำคันนี้ขับมาด้วยความเร็วเลยนะพอถึงด่านแล้วโอ้โห
เบรกเอี๊ยดเลย นายสราวุธอายุยี่สิบแปดปี ขนาดนั้น
เป็นชาวจังหวัดเชียงใหม่เป็นคนขับจอดรถปุ๊บกดกระจกลง
ชิงพูดทักทายเจ้าหน้าที่เลยด้วยหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส
สวัสดีครับคุณเจ้าหน้าที่ครับคุณเคยใช้ไหมครับมุกนี้
สวัสดีครับ เป็นคนเรียบร้อยอยู่แล้วครับ มาแบบเรียบร้อย
สวัสดีครับคุณเจ้าหน้าที่ครับว่าอย่างนั้น
ถามว่าวิธีนี้รอดไหมไม่รอด

เขาแบบ คนนี้คนขับอะยังโอเค
ค่ะ พิรุษออกเหรอคะชื่อว่าในเซ่นะคะ โอ้โห
ในเซ่เอกอายุสี่สิบสี่ปีเป็นชาวจังหวัดตาก

ตัวสั่นด้วยเหงื่อแตก

มา ลงมาข้างล่าง
มาคุยกันแล้วหลังจากนั้นก็
ตรวจค้นอย่างละเอียดในรถเลยนะคะ
ก็ไปเจอของกลางทั้งฝิ่นแล้วก็ยาบ้า
แต่เท่านั้นเขาบอกว่าไม่พอต้องขยายผล
ไปที่บ้านของทั้งสองคนด้วยนะ
แต่ไม่เจอยาเสพติดที่บ้านค่ะ ครับ

สอบสวนทั้งคู่นะคะมีอาชีพเป็นเกษตรกร
เป็นเกษตรกรดีทำอาชีพสุจริตดีไม่ชอบ

แต่มาถูกจับกุมได้ก่อนที่ด่านแห่งนี้จ้า

ดับอนาคตตัวเองแท้นะทั้งสองสาวนะ

มาเรื่องนี้กันบ้างนะครับใครจะเชื่อฮะ

เขาว่าอย่างนั้นนะเดี๋ยวต้องไปดูเรื่องนี้
เพราะว่าอะไรเขาบอกว่าโจรมันมุดมาจาก
อุ้ย

แล้วไปขโมยของที่เป็นร้านของฝาก

เอาไปดูนะฮะกล้องวงจรปิดภาย
ในร้านของร้านเจ๊น้ำฝน

อาจจะเป็นภาพขาวดำแต่มันก็ค่อนข้างจะชัดอยู่
กับพฤติกรรมของโจรที่มานะครับ
โจรเนี่ยย่องเบามาหน้าร้าน

แล้วเปิดทางเนี่ยแล้วก็ตัวเอง

มีอะไรบ้างพวกอาหารทะเล
แปรรูปทุเรียนทอด

แล้วก็ขนขนไปยังไง

หลบหนีเขาว่าอย่างนั้นนะ

มันเหมือนมีท่อข้างล่างอะตรงหน้าร้านล่ะ

โอ้โหเจ๊น้ำฝนเจ้าของร้าน
บอกว่านี่ไม่ใช่ร้านแรกที่โดนนะ
ยังมีอีกหลายร้านเหมือนกันที่โดนนะฮะ

และนายอภิรักษ์วิมูลชาติ

ขาออกระยองตำบลมะขาม

ก็เล่าว่านี่เมื่อช่วงเกิดเหตุสักตีหนึ่ง

มีผู้ชายคนหนึ่งแต่งตัวแบบรัดกลุ่มเลยนะ

แต่มันมีไฟของกล้องวงจรปิด

โจรมันตกใจไง รีบวิ่งไปแล้วนะเห็นไหม นี่ไงนี่ไงนี่ไงออกไปแล้ว
พอรีบวิ่งออกไปน่ะกลายเป็นว่ามันไม่ได้หนีไปไหน
มันไปกรีดตะข่ายหน้าร้านอีกฝั่ง มันไปขโมยของอีกฝั่ง
ฮะอีกฝั่งน่าจะไม่มีกล้องแบบนี้ไง อ๋อพยายามเลี่ยงกล้อง
ใช่แล้วล่ะครับพอไปอีกฝั่งได้ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณสักชั่วโมงหนึ่ง
ฉกอะไรถุงปลาหมึกชุบปลาหมึกหวานปลาหมึกเต่าทอง
รวมสักห้ากิโลกรัมโอ้โหกินให้ให้ความดันขึ้นไปเลย

ขโมยของแม่ค้าเขาเอาไปสามถุงใหญ่ฮะ
แล้วก็เลือกแต่ของแพงนะรวมแล้วมูลค่านะที่ขโมยไป
เท่าไหร่คะ โอ้ย ห้าพันกว่าบาท แม่ค้าเขาบอกปีนี้โดนมาสองรอบแล้วนะ
รวมที่ขโมยไปสองครั้งนี่ก็เป็นหมื่นได้แล้วนะ
แล้วของก็ตอนนี้ไม่ใช่ว่าจะขายดีหรอกแถมมาโดนขโมยแบบนี้อีก
อนคุณตำรวจจริงช่วยมาจับหน่อยยังไม่หมด
ยังไงมีอีกนางนวลพรมมาอายุห้าสิบสี่ปีเจ้าของร้านเจ๊นวลของฝาก
ค่ะ มีหลายเจ๊แถวนั้นของฝากเพียบทั้งนั้น
บอกเจ๊ก็โดนเหมือนกันโดนเหมือนกันเจ๊นวลก็โดนเหมือนกัน
คุณนักข่าวตามมาตามมาคือเธอบอกว่าเพิ่งจะเอาของมาลง
เพื่อรอขายช่วงเทศกาลว่าปีใหม่คนเดินทางใช่ไหมล่ะ
ใช่ เนี่ยแล้วในคืนนั้นแหละโดนกรีดตะข่ายหน้าร้านจนขาด
ทุเรียนทอดอีกแล้ว ปลาหมึกชุบอีกแล้วปลาหมึก เต่าทองอีกแล้ว รวมๆแล้วเจ๊นวลก็โดนไม่ไม่น้อยไปกว่ากัน หมื่นกว่าบาท และที่เจ็บปวด อือหืออะ โอ้ โดนไปเท่าไหร่ โอ้โ ห อื ม
ไปกว่านั้น โจรมันเอาสลากไปกิน มันเอาสลากไปถามว่าเจ๊นวลรู้ได้ไง คือ เฮ้ย

ตรงปากท่อมันมีเศษ

มุดท่อเข้าไปตรงนี้เหรอ เขากิน
เขาก็โยนทิ้งลงไปตรงท่อนี้หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันอาจจะ
เป็นอย่างนั้นก็ได้คุณชิสาแต่ยังไงซะโดนแบบนี้แล้วเนี่ยไปแจ้งความแล้วนะจ๊ะ เขียนเอาไว้อย่างชัดเจนแล้วก็วานจริงๆ จ้ะ
ขอร้องจริงคุณเจ้าหน้าที่

ค่ะหวังว่าภาพวงจรปิดน่าจะช่วยตามได้
เออแล้วคุณตำรวจคงต้องมุดดินมุดท่อลงไปด้วยไหม
เขามีวิธีของเขาเอาเป็นว่าเจ๊นวลอย่าเลยนะคะ
อย่าเป็นผู้เสียสละ

โอ้โหงานนี้ก็ต้องให้คุณตำรวจนี่แหละนะคะเสียสละนะคะ
ไปจับโจรให้ได้ให้เรียบร้อยแล้วกันเนาะ
เอาล่ะเมื่อสักครู่คุณชนะบอกเครียดใช่ไหม
วิธีหายเครียดก็คือหาอะไรอร่อยกิน
เอาใจสายเนื้อหน่อยกับก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นค่ะ
ร้านนี้เด็ดจริงอยู่ที่ไหนติดตามในช่วง สบัดรอบกรุง
ว้าว โอ้
อาเหลียงก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋น

บอกเลยว่าอร่อยอร่อยจริง
ถูกต้องค่ะดูค่ะคุณพี่ดาว

ท่าทางก็คือพองับเข้าไปก็ละลายเลย

ไปทานก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นนะที่ร้านอาเหลียงก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นค่ะ
ร้านนี้พิกัดอยู่ที่ถนนประชานิเวศสามซอยยี่สิบเก้าท่าทรายอำเภอเมืองนนทบุรีค่ะ
จุดเด่นร้านนี้อยู่ที่เนื้อตุ๋นนี่แหละเขาเนี่ยจะคัดสรรเนื้อมาเป็นอย่างดี
แล้วก็ตุ๋นในเครื่องยาจีนเป็นเวลานานจนเนื้อมันนุ่มมันเปื่อยค่ะ
น้ำซุปของร้านนี้ก็เข้มข้นกลมกล่อมนะคะ
ใครอยากชิมนะบอกพี่กัดไปแล้วคุณตามไปได้ค่ะ
เดี๋ยวเราจะให้เบอร์เบอร์ร้านอาเลียงก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นประชานิเวศสามนนทบุรีไว้หน้าจอนี้เลยนะคะศูนย์ แปด

คือเราสองคนและคุณผู้ชมได้รู้ว่ามีร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นที่ละลายในปากแบบนี้
ที่โอ้โหอาหารของเขาสวยมากเลย อร่อยอร่อยดูน่าทาน ไม่มีสวย โอ้โทษโทษโทษปากมันไปเอง อร่อยมากเลย
ไปตามดูต่อเพิ่มเติมค่ะ
วันนี้พิรุธเยอะนะวันนี้ สะกิดยิ้ม

แต่งงานนี้แม่ผัวประกาศก้าวเลย

รักรักลูกสะพ้ายมากเลย
ติดตามในช่วงสะกิด ยิ้ม สะกิด ยิ้ม สะกิดยิ้ม ลูกสะใภ้ไม่มีอะไรดีเลยจ้ะตื่นสาย เที่ยวทุกอย่างเลย แต่ประทับใจที่สุดคืออะไรเขารักฉันเขารัก

กุมหน้าท้อง โอ้โหเนี่ยสองคนนั้นยืนคู่กันเห็นไหม

แต่ทั้งหมดทั้งมวลคุณแม่ตบได้อย่างสวยงาม

เห็นว่าแม่สะพ้ายลูกสะพ้ายกับแม่ผัวนี้เข้ากันได้ดี
เขามีปาต้งปาร์ตี้ด้วยกันบ่อยด้วย
ถูกใจไงเออเข้ากันได้

เป็นปีเป็นปี
ทีนี้นะคะวันคริสต์มัสเนี่ยเพิ่งผ่านมา

สัปดาห์ที่แล้วเชื่อว่าลูกหลานใครหลายคน

หนูไปผิดงานหรือเปล่าลูก

หนูไปไหนมาลูก โอ้ย

ชาวนาวาผมยังไม่ได้ดูหนังเรื่องนี้ดิ

ชาวนาวาเนี่ย ค่ะ เขารู้หรือเปล่าวันนั้นที่โรงเรียนน้ำไม่ไหลนะนะ
ไม่เป็นไรกลับบ้านไปอาบที่บ้านก็ได้ ที่บ้านน้ำไหลอยู่
ไม่ไหลเหมือนกัน อ้าวตายแล้ว น้องอยู่แบบนี้ห้าวันเฮ้ยไม่ใช่
อาบน้ำแล้วเรียบร้อยนะคะแต่นับถือคุณพ่อคุณแม่จริง
ที่หาชุดแล้วก็ทาสีหน้าให้ลูกแบบนี้ก็เป็นสีสันนะคะ
ใครอยากไปดูภาพจริงดูภาพยาวหรือว่าติดตามคลิปอื่นนะครับ
ติดตามได้ในติ๊กต๊อกที่มีชื่อว่ารังสิตวัดเก้าค่ะ
ทุ่มทุนสร้างมากจริงทุ่มทุนเล่นมากจริง
ดูเบื้องหลังกันหน่อยไหมว่าเราทำงานกันยังไง
จะบอกเลยว่าปีหน้าจะไปงานภาพยนตร์หนังภาพยนตร์เมืองคานแล้วนะคะ

ใช่เพราะว่าตั้งใจทำงานขนาดนี้
แต่ละตอนจะมีเบื้องหลังยังไงเดี๋ยวมาตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว
อร่อยชุมชนต้องแชร์ทำยังไงนะ
ออกอากาศวันจันทร์กับวันอังคารเนี่ยครบสองเดือนแล้ว
เรื่องยาวมาก ใช้คำว่าเรื่องยาวมาก
แล้วก็ถ่ายทำตั้งใจมากก็เลยอยากให้คุณผู้ชมเห็นเบื้องหลังในการทำงาน นี่
ไม่ใช่ เฮ้ย ไม่ได้ เบื้องหลังที่ว่าคือแบบนี้เบื้องหลังการถ่ายทำ อืม อ๋อนี่ ไง ใช่ นี่คือเทปแรกที่ออกอากาศไปนะคะแล้วคนฮือฮามากเออไปหาสมหวังที่จังหวัดสุพรรณบุรี และเนี่ยเขาบอกว่าให้ร้องไห้หน่อย ไปหาสมหวังคุณชนะ นี่ครับ ค่ะ
ร้องไห้หน่อยแม้คนอารมณ์ดีจะให้ร้องไห้ควักน้ำตาเทียมออกมาสิคะ
ตาเทียมเป็นสูตรเย็นจากญี่ปุ่น กระพริบตา กระพริบตาปิ๊บปิ๊บปิ๊บปิ๊บปิ๊บปิ๊บปิ๊บอย่างนี้แหละโอ้โห ตาเย็นเลยค่ะ แล้ว น้ำตาไหลพรากเลย

คนนี้เขาก็ได้รับการพูดถึงเยอะ
พูดถึงว่า โอนในทางที่ดีทั้งนั้นแหละ อย่างเช่นอย่างเช่น อย่างอย่างเช่นอะไร

นี้เลยเดี๋ยวเขาจะไม่ได้ เอาก็มันดีไม่ใช่เหรอ นึกไม่ออก

เขาตั้งใจเขาตั้งใจเห็น

คิดมุกมาให้พูดคิดมุกมาให้เล่น
ถ้าทำไม่ได้ดั่งใจก็เนี่ยก็ขยมรถให้ด้วยด้วย

คุณผู้ชมทีนี้เดี๋ยวเราไปดูเป็นแยกเป็นทีละตอน
นี่ไปเก็บผักตบชาวาที่จังหวัดสมุทรปราการ

เปิดหน้าตอนที่สองให้ขี่มอเตอร์ไซค์

เออแล้วก่อนจะขี่มอเตอร์ไซค์นั่งเรือมาด้วย
สมองก็เลยงงนิดนึงว่าจะขี่มอเตอร์ไซค์หรือว่านั่งเรือ

ครั้งที่แล้วมารถครั้งนี้มา

ครั้งที่แล้วมารถครั้งนี้มา
อุ้ยพูดผิด ครับ มัน
เมื่อกี้จะต้องพูดว่าครั้งที่แล้วมาเรือครั้งนี้มารถ

แต่เอาจริงไม่ง่ายนะคุณต้องประคองรถมอเตอร์ไซค์กับทางที่มันแคบอย่างนี้

แล้วก็ต้องมีจุดจอดนะ แล้วก็ลงมาต้องพูดด้วยนะ เออ
แล้วในหัวคุณก็ต้องคิดด้วยนะคุณจะพูดอะไร
ดีคุณไม่ขับขี่มอเตอร์ไซค์ลงข้างทางลงคลองเลย
กลัวได้จ่ายตังค์ยืมรถชาวบ้านเข้ามา

ทีนี้เป็นเรื่องของล้างผักตบชาวา
คือการการลงพื้นที่เนี่ยนะคะจะต้องมีการนัดมุกกับ บรรดาแต่ถ้าส่งไปถึง
พี่ป้าแม่อาเป็นการนัดมุกกัน
แต่บางทีเขาก็อาจจะไม่ชินกับมุกของเรา

อุ้ยแม่ หนูสาเตรียมมาผักเปียชวา
แม่ยิ้ม แม่ยิ้มใส่มุกหนูเฉยๆหนู

นึกอีกทีแม่เขาอาจจะไม่ใช่แค่แบบยิ้มอะไรยังไง
เขาอาจจะหมดกำลังใจกับคุณแล้วก็ได้นะ

เขาอาจจะแบบ ยังมีอีกยังมีอีก

คือกระเป๋าเนี่ยจะต้องชุบกาวเพื่อให้มันทนมากยิ่งขึ้น
เล่นมุกอะไรสำเร็จไม่สำเร็จไปดู

ไม่ได้อะ มันเข้าไม่ได้

ดาวตรงนี้ก่อนดาวต้องอ๋อนึกว่าจะไงไอ
กาวลาเทคนึกว่าจะเอากระเป๋าไปจุ่มกาวลาเทคเลย

ดาวถึงบางอ้อแล้วค่ะ อ่า เออ
พี่กบก็ใส่เลย นี่บางเพียงพัฒนาไม่ใช่บางอ้อคาดาว

โอ้ยคุณผู้ชมตอนแรกก็นึกว่า เอ้ยเอากระเป๋าไปชุบกาวลาเท็กซ์
หมายถึงว่าเอาชุบลงไปอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่ใช่ มันต้องเอาไปผสมน้ำก่อน

ไม่ใช่ค่ะน้องดาว ที่นี่บางเพียงพัฒนานะคะ เอ้า

อีกหนึ่งที่นี่พูดสั้นแล้วกันนะคะ
ก็คือโปรดิวเซอร์เนี่ยเขาจะบอกทุกคำ
และให้ทำอะไรเขาก็จะมาร์คจุดไว้ให้ก็ทำตัวอย่างให้ดูอะ
แล้วให้ทำตามเป็นลักษณะเป็นแบบนี้
เบรกเอี๊ยดหันไปมองซ้ายมองขวาแล้วพูดคำว่าอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น

เขาบอกว่าถ้าไม่ทำตามเขาจะไม่พาดิฉันไปงานเมืองคานปีหน้า ใช่ค่ะ อ๋อเหรอ โปรดิวเซอร์คนนี้เขาชอบขายฝันนะ
ชอบเขากับกับคุณเขาอาจจะดับฝันคุณแต่กับพี่ดาวเขาอาจจะ

เอาเป็นว่าเอาเป็นว่างานนี้นะคะสกรูปชุมชนต้องแชร์คือความตั้งใจของเรานอกจากจะตั้งใจทำงานแล้วตั้งใจในจุดประสงค์
เพื่อที่จะพาคุณผู้ชมทุกคนไปดูชุมชนต่างว่าเขามีอาชีพอะไรมีวิถีชีวิตอย่างไร
อันนี้ดีมากเดี๋ยวพรุ่งนี้ตามต่อว่าเบื้องหลังจะเป็นยังไงนะคะ
แต่เขาทำดีอะไรแล้วได้รางวัลอะไรตอบแทนเดี๋ยว
กัดสะบัดข่าว กลับมาในเบรกนี้นะครับ

ไปซื้อของจ่ายตังค์แล้วพ่อค้าทอนเงินให้ผิด
เขาด้วยความซื่อสัตว์ก็กลับไปที่ร้านนั้น

แล้วก็ได้รางวัลตอบแทนกลับมาด้วยครับ คิดยังไงแล้วให้เงินน้ามากี่บาท
คิดดูใหม่ดิ สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดบวกห้า สามสิบสองไหน เอ้า เกินมาสิบบาท

เอามาเป็นไรไปเอาไอติมมาหนึ่งไปเดี๋ยวนะให้ไอติมอันหนึ่ง

น่ารักจริง พ่อค้าทอนเงินไปเกินทอนผิดเกินไปสิบบาท สุดยอดเลย

พ่อค้าเองเขาก็ใจดี ยื่นไอติม ให้เลย เอ้า คืน มาสิครับ
เป็นรางวัลสำหรับคนทำดี ไปหยิบเอาเลยลูก

ปิดท้ายวันนี้นะคะกับภาพน่ารักของน้องหมาน้องแมว

เปิดปากกับภาคภูมิรออยู่หมดเวลาแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดี ค่ะ สวัสดี ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับ
ชมคู่กับสบัดข่าวประกัดกันให้
สบัดในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์